ไปดูอีกหนึ่งพลังใจที่ลงแรงทำด้วยนะคะสำหรับพี่เชษสมายบัฟเฟอโลค่ะ
โครงการเก้าคนละเก้าเขาบอกว่าโครงการนี้ที่พี่ตูนวิ่งไปทางไหน
ถ้าไม่ผ่านตรงไหนเดี๋ยวเขาวิ่งไปเองกับเส้นทางภาคตะวันออก
เมื่อวานนี้โอ้โหเรียกได้ว่าพี่น้องทางภาคตะวันออกเส้นทางหลายจุดเลยนะคุณ
ร่วมการสนับสนุนส่งใจแล้วก็ส่งมอบเงินให้กับอดีตมือกลองสมายบัฟฟาโล
อย่างพี่เชษวรเชษด้วยค่ะนี่แหละจัดโครงการวิ่งรอบเมือง
นัฐนิคมจังหวัดชนบุรีเมื่อวานที่ผ่านมาตลอดระยะทางในการวิ่งค่ะ
มีพี่น้องประชาชนมารอให้การต้อนรับรวมไปถึงบริจาคเงินเป็นจำนวนมากค่ะ
งานนี้เจ้าตัวไม่ทิ้งลายความเป็นมือกลองอย่างแน่นอนเห็นวงปุ๊บกระโดดเข้าไปร่วมแจม
ตีกลองกับน้องนักเรียนที่มารอต้อนรับอย่างสนุกสนานแล้วก็เป็นกันเองแบบสุดๆเลยค่ะ

กิจกรรมในครั้งนี้ค่ะสามารถรวบรวมเงินบริจาคได้ทั้งสิ้น
บาท ยี่สิบห้า สตางค์ค่ะ
ตอนแรกเขาตั้งเป้าไว้ว่าเดี๋ยวจะวิ่งในช่วงแถวตรงนี้
สักสี่แสนบาทแล้วกันแล้วก็จะส่งมอบให้นะคะ
ซึ่งพี่นิเชษก็บอกกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐบอกว่า
รู้สึกดีใจมากเลยที่ได้เห็นภาพของความสามัคคี
แล้วก็ความมีน้ำใจของพี่น้องคนไทย
พร้อมกับขอบคุณทุกคนที่ได้ร่วมบริจาคกันตลอดเส้นทางค่ะ
ซึ้งใจในประชาชนมาร่วมบุญกันเยอะมากมายจริงครับ
เราก็จะให้ทางธนาคารไทยพาณิชย์โอนไปโครงการของเก้าคนละเก้า

ขอบพระคุณทุกท่านแล้วก็ขอให้ทุกคน
กล้าทำในสิ่งที่ดีงามแบบนี้
ประเทศไทยของเราอะจะได้ให้มีคนทั่วโลกเขามองว่า
เราเป็นสยามเมืองยิ้มกลับมาแล้วด้วยพลังแห่งหัวใจเดียวกัน
ฟังพี่เชษแล้วมันคึกจริงมันรู้สึกคึกเหิมมาก
อย่างที่บอกไปว่าให้คนทั่วโลกได้เห็นกันเลยนะคะ
ว่าน้ำใจของคนไทยยิ่งใหญ่ขนาดไหน
รวมไปถึงพี่น้องคนไทยเองก็แสดงความรักความสามัคคีกันมากขึ้นด้วยค่ะ